แต่ทีนี้สัตว์หลายต่อหลายตัวหลายชนิดเนี่ย
ก็ออกมาหากินมาเล่นน้ำฝนมาจับคู่มาผสมพันธุ
ก็เลยกลายเป็นว่าสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ด้วย

ยับเลย ยุบยับเลยจริงคุณนี่คือชาวบ้านในชุมชนบ้านแม่ใส
แล้วก็อีกหลายชุมชนในอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
เขาพากันไปจับจองพื้นที่สวน
คอยจับอะไร แมงมัน คอยจับแมงมันที่ออกจากรู อะไร แมงมัน
เพราะว่ามันมาจับคู่มันมาผสมพันธุ์กันใช่ไหมหลังฝนตกอะค่ะ
แล้วเขาบอกว่าสังเกตรูที่มีมดเขาเรียกว่ามดมันตัวเล็กเดินอยู่ปากรู
สักพักก็จะมีแมงมันตัวใหญ่เดินออกมาให้จับแบบสบายเลย
ก้มเงยดูอยู่ตรงนี้เนี่ย
ที่นั่งก้มอยู่เนี่ยเตรียมจับแมงมันกันนะ
แล้วตัวแมงมันเนี่ยก็จะไปคั่วหรือว่าไปตำเป็นน้ำพริกแมงมันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วที่เหลือนะคะหลังจากที่เอาไปทานกันในหมู่บ้านแล้วในครอบครัวแล้ว
ก็เอาไปขายในตลาดสดได้ด้วย
แม่ค้าเขาขายอยู่ที่ขีดละนะ ห้าสิบถึงหกสิบบาท
ถ้าคิดเป็นกิโลอะห้าร้อยถึงหกร้อยบาทเลยนะคุณ

แต่ถ้าเราบอกว่ากิโลกรัมละห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนี่โอ้โห

ราคาดีแล้วหนึ่งปีมันจะออกมาจากรูเพียงแค่ครั้งเดียว
ก็เลยทำให้แมงมันมีราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อย

ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทไปแล้วก็มี
แล้วอาหารเด็ดอีกอย่างในช่วงหน้าฝนฝนตกเนี่ย

อึ่งอึ่ง เข้าหรือว่าเขาเรียกว่า เอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรดิฉันเจอในติ๊กต๊อกอะอึ่งไข่อะ

ใช่ท้องมันจะเต่งไข่ในท้องอะ
มันจะออกมาจากรูมันมาจับคู่มันมาวางไข่ใช่ไหม
ชาวบ้านเขาก็จะออกไปจับอึ่งเผ่ามาขาย

ตัวละสิบถึงยี่สิบบาท

เต่งมากตัวนั้นน่ะใช่ไหม
นางสุพรรณปวงคำแม่ค้าในตลาดสดท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
เขาบอกว่าอึ่งเผ่าจะออกมาวางไข่จับคู่ในฤดูฝนเท่านั้น
แต่ช่วงสองถึงสามวันที่ผ่านมาคุณมันเป็นพายุฤดูร้อนถูกไหม
ฝนตกหลายวันอยู่นะคะอึ่งเผ่าก็เลยออกมาจากรู
แล้วที่ร้านของเขาเนี่ยมีอึ่งเผ่าขายตัวผู้นะ ยี่สิบถึงสามสิบบาท
แต่ตัวเมียมันแพงกว่าเพราะอะไรเพราะว่ามี
ไข่ไง เพราะว่ามันมีไข่อยู่ในท้อง มันหายากมันมีไข่มันมันกว่าใช่ไหม นั่นไง หายากกว่าด้วย
ก็จะอยู่ที่ตัวละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทหรือว่าง่าย

เคยเห็นต้มอึ่งนะนอนลอยแพร่แล้วแบง ต้องบอกว่าเมื่อวานนะดิ
แล้วเขาก็แบบอุ๊ยเอามาดูน้องน่ารักอะคือนึกออกไหมบางคนที่เขาไม่เคยทานอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทานลงได้ยังไงเพราะลักษณะคือเวลาเขาต้ม
เขาต้มทั้งตัวอย่างนี้เขาไม่ได้แบบจับเหมือนกบคือกบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเขามีการแบบ
จับแล้วไปทอดเป็นขากบเป็นอะไรเป็นเนื้อแต่ว่าอึ่งเผานี่ก็คือ
ทั้งตัวนะลอยเป็นปลาดาวเลย นอนแผ่ อย่างนี้เลยอย่างนี้ แต่มันนอนอยู่ในน้ำอย่างนี้เลย

ซึ่งในสมัยโบราณเขาก็หากบหาอะไร

ไม่แน่นะบางทีได้ลองก็ติดใจก็มีนะ
เอาว่ากันไปใครอยากจะลองทานดูนะแต่ว่า